ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะมีผู้ชายอายุห้าสิบเอ็ดปีมีเรื่องทะเลาะวิวาทแล้วก็ชกต่อยกับผู้ชายอีกคนหนึ่ง
แต่คนที่เขามีเรื่องด้วยอายุน้อยกว่าเยอะมากอายุยี่สิบห้าทะเลาะกันแถวแถวรามคำแหงนะคะ
ชายวัยห้าสิบเอ็ดเนี่ยก็สู้แรงคนหนุ่มไม่ไหว ก็เลยไปเรียกภรรยาเรียกลูกชายตัวเองให้มาช่วยหน่อย ครับ อืม
ปรากฏว่าพอลูกชายตัวเองมาช่วยเนี่ยชักปืนยิงใส่คู่กรณีจนเสียชีวิตเลย อ่า
แล้วลูกชายก็เลยบอกว่าก็ทนเห็นพ่อถูกทำร้ายร่างกายไม่ไหวก็เลยแบบช่วยพ่อ
ยิงใส่คู่กรณีเลยนะคะตำรวจสนหัวหมากได้รับแจ้งเหตุนะคะ
ว่ามีเหตุยิงกันตายอยู่ในชุมชนริมคลองหัวหมากน้อยถนนรามคำแหงหกสิบแยกสาม
บางกะปิกรุงเทพก็มีแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยูลงพื้นที่ไปตรวจสอบด้วยเหตุการณ์ก็คือที่ทางเดินสะพานปูนค่ะ
พบศพในเจ้าบุญทวมอายุยี่สิบห้าปีถูกยิงเข้าที่ไทยทอยหนึ่งนัด
เสียชีวิตนอนจมกองเลือดอยู่นะคะครับสะพายกระเป๋าสะพายข้างอยู่เลย
นอกจากนี้ค่ะเจอยาบ้าห้าสิบเมตรยาไอซ์หนึ่งกรัมอยู่ในกระเป๋ากางเกงของผู้เสียชีวิตด้วย
ตำรวจก็เก็บรวบรวมไว้เพื่อเป็นหลักฐานค่ะพยานที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า
คนที่มีเรื่องกับผู้ตายก็คือในราม พ่อของคนยิงผู้ตายอะแหละ
คือในรามชอบกินเหล้า กินเหล้าแล้วก็เมาตะโกนโวยวายมีเรื่องทะเลาะวิวาทบ่อย
ก่อนเกิดเหตุในรามเดินผ่านสะพานปูนท่าทางคือเมาแล้ว
มาเจอกับผู้ตายพอดีแล้วทั้งคู่เคยทะเลาะกันมาก่อน
พอเจอหน้ากันเลยทะเลาะกันอีกรอบนึงคราวนี้ชกต่อยกันเลยนะคะ
แต่ในรามเนี่ยอายุห้าสิบเอ็ดแล้วตัวผู้เสียชีวิตอายุแค่๒๕
รามก็เลยสู้แรงไม่ไหว ในรามโทรตามภรรยากับลูกชายให้มาช่วยค่ะ
คนตายเขากำลังกอดคอกันกำลังจะต่อยกันอยู่
คนก็ต่างมีมีดนะครับแล้วก็ลูกเขาก็มาเห็นเขาก็เลยยิง เหมือนช่วยปก
ประมาณทีนึงครับผมก็ปั๊มหัวใจไปประมาณห้านาทีครับก็หมดลง เขาโดนยิงกี่นัด
เดียวครับเข้าท้ายทอยครับ พ่อของคนยิงเนี่ยเขามีปัญหาขัดแย้งกันมานาน ไม่แน่ใจครับรู้แต่ว่าเขามีเรื่องกันก่อนที่น่าจะเขาจะยิงกัน
วันนี้เราให้คุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้านะคะ
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นบอกว่าช่วงเกิดเหตุประมาณสองทุ่ม
ทุกคนอยู่ในบ้านแล้วค่ะ ได้ยินเสียงดังคล้ายเสียงปืน ครับ
ก็รีบวิ่งออกไปดูเห็นในเจ้าถูกยิงเสียชีวิต
ไม่รู้สาเหตุว่าทำไมถึงถูกยิงแบบนี้ครับ
แต่ทั้งคู่ทั้งในเจ้ากับในรามก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันมาก่อน
แล้วก็คาดว่าที่มายิงกันเนี่ยก็คือลูกของในรามมาช่วยในราม
ก็เลยยิงในเจ้าจนเสียชีวิตเลยนะคะ
มีเรื่องมาตั้งนานแล้วหรือเพิ่งเพิ่งมีเรื่องครับ
มีล่าสุดเลยครับผมแล้วลูกเขาเข้ามาลูกเขาพอดีลูกเขาก็อยู่ข้างใน
เขาก็วิ่งออกไปดูว่าคนทำร้ายพ่อก็อย่างเงี้ยครับ
คนในหมู่บ้านนี้เหรอครับคนในชุมชนนี้ชุมชนนี้เหมือนกัน
ครับผม ครับแต่เขาเป็นอะไรเหมือนประชากรเนี่ย คนชุมชนเดียวกัน
แฝงนะเขาแบบว่าอยู่ต่างจังหวัด
แล้วก็มาอยู่ในชุมชนอย่างนั้นมา ครับคนก่อเหตุนะครับ
ทั้งคนก่อเหตุและคนตายสองคนเลยครับ ในรามเนี่ยนะคะ
ชื่อจริงก็คือนายนารามนาคาราชอายุห้าสิบเอ็ดปีครับ
เขาก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้กับทีมข่าวของเราฟังนะคะ
เหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ค่ะคือก่อนเกิดเหตุเนี่ย
รามบอกว่าเพิ่งเลิกงานก็ไปนั่งกินเหล้า
ระหว่างทางเดินกลับบ้านไปเจอในเจ้าผู้ตาย
ก็อยู่ในชุมชนเดียวกัน เดินปรีเข้ามาถามว่า
จะเอาอะไรมีสองอย่าง น่าจะหมายถึงยาบ้ากับยาไอซ์
รามบอกว่าก็เลยตอบกลับในเจ้าไปว่าไม่เอา
จะไปซื้อเหล้าแล้วกลับบ้าน แต่ว่าตัวในเจ้ายังตื้อไม่เลิก
ถามในรามต่อว่าจะเอาไหมจะเอาไหม ในรามก็ปฏิเสธแล้วเดินหนี
เจ้าก็เลยไม่พอใจแล้วก็พูดอีกว่าจะเอายังไง
อยากตายเหรอ อันนี้เป็นข้อมูลจากฝั่งในรามอะนะคะ ครับ
รามเขาอ้างว่าตัวในเจ้าผู้ตายไปจับเขาก่อน
พยายามจะทุ่มเขาลงคลองก็เลยสู้กันชกต่อยกัน
แล้วก็ตัวในเจ้าเนี่ยมีมีดด้วย ในรามบอกผมก็อายุเยอะแล้ว
อายุห้าสิบเอ็ดสู้แรงในเจ้าวัยยี่สิบห้าไม่ไหว
ตอนนั้นเนี่ยโทรศัพท์มือถือไม่ได้ล็อกหน้าจอ
ก็เลยโทรออกไปหาภรรยาเองเพราะว่าก่อนเกิดเหตุ
คนที่โทรหาเป็นคนสุดท้ายก็คือภรรยาในรามอ้างว่าเหมือนมือไปโดน
ครับกดโทรออกโทรหาภรรยาภรรยาได้ยินเสียงร้องให้ช่วย
ก็เลยรีบมาหา ลูกชายอายุสิบเจ็ดปีก็วิ่งตามมา
พอลูกชายเห็นพ่อถูกทำร้าย ก็ใช้ปืนไทยประดิษฐ์จุดสามแปด
ยิงใส่เลย ยิงใส่ทางด้านหลังของในเจ้าอะค่ะ อืม
แล้วก็หนีไปตัวในรามกับภรรยาก็รอมอบตัวกับตำรวจอยู่ตรงนั้น
รามบอกว่าตัวในรามเองกับลูกชาย
ไม่เคยทะเลาะกับในเจ้าผู้ตายมาก่อน แต่ผู้ตายมาหาเรื่อง
เพราะพยายามขายยาเสพติดให้แล้วเขาไม่ยอมซื้อ ครับ
มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งมายืนขวางหน้าผมแล้วก็ถามผมว่าจะเอาอะไร
มีอยู่สองอย่างผมก็บอกผมไม่เอาผมจะกลับบ้านไปซื้อเหล้ากิน
ดูเอามีดออกมาเขาแย่งกันตอนนั้นโดดใส่ผมก่อน
หาเรื่องกูเหรอมึงอยากตายหรือมึงรู้ว่ากูเป็นใครผมก็สู้
เพราะตอนนั้นผมก็ไม่คิดว่ามันจะทำผมอย่างนั้นเพราะว่าผมก็ไม่เคยมีเรื่องกับเขาเลยคนนั้น
เคยทะเลาะมีปากมีเสียง ไม่มีไม่เคยเลยครับ
ผมก็คิดเสียใจอยู่ครับที่ว่าผมคงจะเป็นต้นเหตุที่ให้ลูกผมได้รับ
บอกว่าตอนรับสายโทรศัพท์จากสามีก็ตกใจเพราะว่าได้ยินแต่เสียงร้องให้ช่วย
ก็เลยรีบออกไปตามเสียงเพราะว่าที่เกิดเหตุกับบ้านอยู่ไม่ไกลกัน
พอไปถึงเห็นว่าสามีกำลังถูกกดกำลังถูกรัดคออยู่
ตัวเธอกับเท่าแก่ของสามีก็เข้าไปช่วยช่วยจับแยกเธอบอกว่าถึงขั้น
ยกมือไหว้ขอให้ในเจ้าปล่อยตัวสามีเธอ
แต่ในเจ้าไม่ยอมปล่อยทำท่าทางคล้ายคนเมายา
ตาขวางตาลอยไม่ฟังสิ่งที่เธอพูด ลูกชายวัยสิบเจ็ดวิ่งตามมา
แล้วก็ตะโกนว่าอย่าทำพ่ออย่าทำพ่อตอนนั้นไม่คิดว่าลูกชายมีปืน
ไม่คิดว่าลูกชายจะยิงไม่รู้ว่าลูกชายไปเอาปืนมาจากไหน
ยืนยันว่าครอบครัวไม่เคยทะเลาะกับในเจ้าผู้ตายมาก่อนเลย
เท่าที่รู้ก็คือในเจ้าผู้ตายเนี่ยเกี่ยวข้องกับยาเสพติดในพื้นที่
แล้วมาบังคับขายยาเสพติดให้กับสามีเธอ
ไม่รู้เขาจะให้ลุงซื้อมั้งมึงจะเอาอะไรมีสองอย่าง
มึงจะเอาแบบไหนมึงจะเอาแบบไหนกูมีสองอย่าง
บอกกับลุงน่ะ ลุงก็ว่าไม่เอาจะกินเหล้า แค่นั้นก็แหละ
มีเรื่องกันไม่รู้มันเพราะว่าเห็นมันเดินไปเดินมา
สวนกันไปสวนกันมามันก็กำไอ้นั้นขายอยู่
แต่แม่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงของมัน แม่ก็ไม่เคยลบหลู่มัน
ว่ามันขายยาหรือไม่ขายอย่างเงี้ยช่วยด้วยช่วยด้วยได้ยินเสียงว่า
มึงจะเอายังไงมึงจะเอายังไงมึงอยากตายไงอ่าได้ยินเสียง
เอ้าใครตีตารามวะเขาบอกว่ามึงอยากตายยังไง
มึงจะอยากตายไงมึงจะเอายังไงตกใจเสียใจด้วยแบบบอกลูกแล้วว่า
ใจร้อนเกินไปแม่ยังบอกไม่ทันนะลูกอย่าทำอะไรเขานะ
อย่าทำอะไรเขานะแม่ก็ยังบอกไม่ทันเลย อืมนี่ก็เป็นข้อมูลทางฝั่งของผู้ก่อเหตุนะคะ
ครับทั้งพ่อและแม่ของผู้ก่อเหตุ ตัวในเจ้าผู้เสียชีวิตก็ไม่ได้มีโอกาสจะมาชี้แจงอะไร
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับน้องสาวของในเจ้าผู้เสียชีวิตนะคะ ครับ
น้องสาวอายุแค่สิบหกนะคะก็บอกว่าเธอไม่มีพ่อแม่
มีแค่พี่น้องสามคนดูแลกันมาเสียใจมากที่ต้องมาสูญเสียพี่ชายที่เป็นหัวหน้าครอบครัว
ส่วนผู้ก่อเหตุวัยสิบเจ็ดเนี่ยก็รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กเป็นเพื่อนเล่นกันมา
ก่อนหน้านี้พี่ชายเคยทะเลาะกับตัวผู้ก่อเหตุนะเธอพยายามห้าม ให้เลิกทะเลาะกัน
แล้วเรื่องมันก็จบไปตั้งนานแล้วไม่คิดว่าจะมาฝังใจเจ็บแล้วก็มายิงพี่ชายเธอ
ส่วนเรื่องที่มาบอกว่าพี่ชายเธอขายยาเสพติดเนี่ยตัวน้องสาวบอกว่าไม่เคยรู้มาก่อนค่ะ
เพราะว่าปกติพี่ชายก็จะออกไปทำงานก่อสร้างทุกวันก็เลยอยากจะถามผู้ก่อเหตุว่า
จะยิงพี่ชายเธอทำไมทำไมไม่ไปคุยกันดีดี
ก่อนหน้านี้เขาเคยมีเรื่องกันอยู่ครั้งหนึ่งแต่มันจบไปแล้ว กับลูกเขา
แต่มันจบไปแล้วแล้วจังหวะที่มีเรื่องกับพ่ออีก
ก็เลยมีเรื่องผิดใจกันนิดนึง ตอนนั้นเขาก็จบกันไปแล้ว
ก็เลยมาทะเลาะกับพ่อเขาตรงนี้ แต่เราก็ไม่คิดว่าเขาจะถึงขนาดนี้ถึงขนาดนี้
จะบอกว่า หนูรักเขา พี่เราเป็นคนนิสัยยังไงจ๊ะลูก
เขาดีค่ะ เขาไม่ชอบหาเรื่องใครแต่เขาเป็นคนที่โมโหร้าย
เป็นคนใจร้อนเขาว่านี่หนูก็ไม่รู้ค่ะหนูก็ไม่รู้
ไม่รู้ว่าเขาทำด้วยหนูก็ไม่รู้ เขาไม่เคยบอกหนู

ส่วนน้องสาวของในเจ้าผู้ตายอีกคนนึงนะคะก็บอกว่าพี่ชายเป็นคนมีน้ำใจอัธยาศัยดี
บางทีก็อารมณ์ร้อนค่ะเชื่อว่าเหตุการณ์นี้น่าจะ
คู่กรณีผู้จาไม่ดีใส่ก็เลยทะเลาะวิวาดกันนะคะ
ส่วนเรื่องทางคดีตำรวจสนหัวหมากบอกว่าก็จับตัวผู้ก่อเหตุได้แล้ว
อายุแค่สิบเจ็ดปีก็ยังเป็นเยาวชนอยู่
เบื้องต้นก็สารภาพว่าก่อเหตุจริงสาเหตุก็คือเห็นพ่อถูกทำร้าย
ก็เลยบันดาลโทษะเอาปืนยิงใส่ในเจ้าจนในเจ้าเสียชีวิต

หลังก่อเหตุเอาปืนไปทิ้งในคลองชุมชน
ริมคลองหัวหมักน้อยก็คือในจุดเกิดเหตุ
ส่วนรายละเอียดทั้งหมดก็ต้องรอสอบปากคำพร้อมสหวิชาชีพ

ก็ต้องมีการส่งตัวค่ะไปศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง
ข้อหาก็คือฆ่าผู้อื่นมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน

และพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ
ซึ่งมูลเหตุเนี่ยสองฝ่ายยังให้ไม่ตรงกันสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ฝั่งของพ่อของผู้ต้องหานี่บอกว่าผู้ตายจะบังคับให้เขาซื้อยาเสพติด
แต่ฝั่งน้องสาวผู้ตายยืนยันว่าพี่ชายเขาไม่มีปัญหาเรื่องนี้